มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
วันนี้ก็เลยมีสิ่งที่ทำให้แก้

โดยที่คุณเองก็นั่งสมาธิด้วยการเพ่งมัน
ทุกครั้งที่มองก็คือการเอาจิตวิญญาณเราเข้าไป

มงคลจักรวาลซึ่งเป็นยันที่ผมได้ความสามารถเขียนมา
หลังจากที่ไปกับคุณใหญ่ฝันดีนะพูดเลยแล้วกัน
ไปท่องจักรพบมารอบก็เห็นแผนผังอะไรบางอย่าง
และสิ่งนี้มันคือต้นกำเนิดของมนุษยชาติ
ต้นกำเนิดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มนุษย์ต่างดาวเทพ
ต้นกำเนิดจักรวาลและต้นกำเนิดของคุณของคุณของคุณของคุณของผมด้วย
งั้นวิธีง่ายมากก็คือแค่มองมัน

คุณอยากจะถามอะไรเขาไหม?
อย่างเช่นเมื่อก่อนวิวเคยเล่นของดำมาเยอะแยะ
เคยฝังหุ่นเคยทำสิ่งที่เป็นแบบบาปอะ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายสายบุญ
คือทำบุญนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเลี้ยงเพลพระ
แล้ววิวก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าไอ้สิ่งดำๆที่ผมเคยทำเนี่ยมันเริ่มจางลงไป แล้ว เออ ดีละดี

ไม่ทำตรงหน้าผากเพราะผมจะไม่ยุ่งกับจักราเขา

เนี่ย

นี่ฮะณมะอาอุณมะพะทะ หัวใจธาตุคุณมีของดีในตัว
ก็แค่เอาธาตุเข้าไปปรับในตัวแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนี้

ลงให้มันเข้าไปในในนั้นเลยจบชีวิต

ก่อนที่จะมีการถ่ายทำรายการในวันนี้เนี่ยนะฮะ
ทาง หมอต้องเนี่ยนะครับก็ได้มีการมาพูดคุยนะครับใน
แล้วก็คุณมดดำเห็นหมอต้องครั้งแรกเนี่ย
พูดเลยบอกว่าฉันเคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อน
ส่วนหมอต้องเองก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเราเคยเจอกันเพียงแต่ว่า
เขาไม่เคยเจอคุณในชาตินี้ ถูกไหม

ชาติที่ไม่มีมนุษย์เขาเป็นอะไร
เป็นพญานาค เป็นอะไรจะอ้วก ทานโทษพอผมอาราธนาพลังงาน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
ก็ไม่ใช่คนนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีมนุษย์ครับยังไม่มีมนุษย์ คุณก็ไม่ใช่คน แล้ววันนี้ทำไมคุณถึงจะต้องมามา

เพราะเป็นสิ่งที่เขาก็ร้องขอมาทั้งชีวิต

กระแทกคือผมต้องเขียนทีหลังเพราะว่าอันนี้เป็น hardcore นิดนึง

ไม่เอาเอาไม่เอากูเก็บ อะไรอะ

เป็นยันประจำตัวพ่อปู่ศรีสุโธพญานาค
โอเคเอาเอาเรื่องคุณวิวก่อนเอาเรื่องคุณวิวก่อนนะฮะ

ณวันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคือห้ามใช้อีกแล้วใช่ไหมฮะ
คือส่วนตัวผมคิดว่าไม่ใช้ดีกว่า
แต่ว่าเก็บไว้ไว้ขึ้นพานอย่าทิ้งอย่าทิ้ง

ไม่รับเราเป็นคนให้เราเราให้ทำบุญทำทานให้อาหารหมาแมวทั้งหลาย
คือการทำบุญทำทานทำทานสำคัญกว่าทำบุญตอนนี้ทำทานบารมีนะครับ
ทำทาน คุณวิวเห็นบอกมีของของดีติดตัวด้วย มีอะไรอยู่บ้างฮะ ครับผม
ตอนนี้ขอดูหน่อยได้ไหม เนี่ยครับ อ่าแขวนถูกนะครับเพราะว่าวางแบบนี้โอเค
แล้วก็มีสายสิญจน์จากหลังคาวัดวัดหลวงพ่อปากแดง ครับ มีพระพรหมด้วยนะฮะเอาพระพิฆเนศ อะขอขอถอดออกมาดูเลยได้ไหมครับ อันนี้อันนี้คืออะไรฮะสาริกา
ครับ พุทธัง อาราธนา นัง ก็ทำ ถูกแล้วอันนี้ทำถูกแล้วนะฮะทำถูกแล้วไม่ได้ผิดอะไร คุณห้อยพระเยอะขนาดนี้ทำไมยังโดนแทง วันที่ไปวันนั้นไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรไปเลยครับพี่ ตะกรุดก็ไม่ได้ใส่ทีวีจะมีตะกรุดตะกรุด ตะกรุดแขวนเอว อ๋อคุณไม่ได้ห้อยอะไรไปเลยเหรอ ปกติใส่ ตะกรุดนะ แล้วคุณแล้วคุณไปโดนยังไง
ก็วันนั้นไปเที่ยวแล้วพอดีโต๊ะเขาเนี่ยทะเลาะไปแล้วหนึ่งรอบ อืม
ออกไปแล้วแล้วโต๊ะมันว่างอยู่พี่ทีนี้เพื่อนเราก็เลยไปเต้นตรงนั้น
เขากลับมาในอารมณ์พารานอยไงแล้วก็เลยไล่เพื่อนวิว

ทีนี้ปัญหามันได้ตกอยู่กับเพื่อนแล้วไงกลายเป็นมาอยู่ที่เราแทน

ใช่ครับ จับได้แล้วครับ จับได้แล้วใช่ไหม
เขามามอบตัวครับเพราะเขาก็รู้ตัวว่าเขาผิดที่เขาทำ
ทุกวันนี้ถ้าสมมุติเราดูข่าวกัน เราจะเห็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยชอบไปทำสายดำกันเยอะ
แฟนทิ้งหน่อยแฟนไปมีคนอื่นหน่อยก็ไปพึ่งศัยศาสตร์มนต์ดำกัน

อยากเตือนว่าจริงๆวิถีชีวิตในการดำเนิน
ในเรื่องของการเล่นศัยศาสตร์หรือว่าไปลงหน้าเมตตาลงเสน่ห์ลงของต่างๆอย่างเงี้ย
วิวเชื่อว่ายังไงสายขาวก็คงยังดีกว่าสายดำ
สายดำมันอาจจะเหมือนเราขึ้นทางด่วนนะพี่แต่ผลพลอยได้
มันจะได้ทั้งสิ่งไม่ดีกลับคืนมาเหมือนเหมือนของเข้าตัวเราเอง

นั่นก็คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของคุณวิวในค่ำคืนนี้นะฮะ
วันนี้นะฮะแน่นอนนอกจากคุณวิวนะต้องขอบคุณนะฮะหมอต้องจิตด้วยนะครับวันนี้

และต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับคุณวิวอาสยามด้วยนะครับ

ณวันนี้งานการกลับมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วครับ ไม่แล้วครับพอถามอีกครั้งจะไปบนอีกไหมจะไปบอกอีกไหมว่าเราจะ

ยวครับผม ทำบุญอย่างเงี้ยต่อไปเพราะสิ่งที่ดี ขอพรอย่างเดียว
เขาจะดังมีงานเยอะกว่านี้ไหม ก็หลังจาก
ถูกแทงไปมันเป็นมันเป็นเรื่องบังเอิญที่กลายเป็นแก้เคล็ดไปในตัวดังกว่านี้ครับ

ก็คือผ่านสิ่งที่ไม่ดีมาแล้วต่อไปก็จะมีสิ่งดี

ที่มีเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่หรือว่าของดีทีเด็ดอะไรก็อย่าลืมนะฮะ

ได้มีโอกาสส่วนหนึ่งมาร่วมแชร์ประสบการณ์แปลก
มาร่วมมูกับเราในมูไนท์นะฮะ

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่